มาต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้ดีกว่านะคะน้องนาวทิสานาฏค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะล่าสุดรับบทเป็นเจ้าแม่ไปแล้วเออ
เจ้าแม่ธาวดีเออในละครสร้อยนาคีเจ้าตัวก็งานเข้าเลยค่ะ
งานเข้าที่ว่าคือถูกแฟนละครเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคค่ะ
มาสิจ๊ะอ้าวแฟนละครป่านนี้นะเขาแบบว่าเออล้ำหน้าไปไกล
ไม่รู้ว่าเป็นที่สาวนาวที่สานาศเนี่ยเจ้าแม่ธาวดีในละครสร้อยนาคีจะตีบทแตก
คนดูเลยอะอินจัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ในงานเปิดตัวละครของทางวิกหมอชิตเนี่ย
สาวนาวก็โดนแซวออกสื่อว่าโอ้ตอนนี้กลายเป็นเจ้าแม่นะทั้งในจอแล้วก็นอกจอไปแล้ว
ซึ่งสาวนาวค่ะก็ยอมรับเลยว่าตั้งแต่ละครออกอากาศไปช่วงนี้เวลาไปไหนมาไหนโอ้โหแฟนละครเนี่ยไม่เรียกชื่อนาวแล้วนะ
เรียกเจ้าแม่ธาวดีเออและตามมาด้วยการขอเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชค
ได้เจอเจ้าแม่ทั้งทีสาธุสาธุพี่สื่อค่ะก็เลยแบบเอ้ยโดนแซวนิดนึงละกัน
แหมคุณเจ้าแม่มาทั้งทีขนาดนี้จัดมาให้สักสองเลขหน่อยได้ไหม
เออเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าเจ้าแม่เขาจะให้เลขอะไร

นะคะก็ขอให้แฟนละครถูก